แล้วครับตอนนี้ ครับเกาะนายตั้งกำแพง แล้วโอ้ยยังเอาเททางด้านขอนแก่นเล็ก

ขยับเข้ามา ล็อกในแล้วเสียบด้วยเขาขวาเลยครับขอนแก่นเล็ก
พยายามจะเน้นที่เข่าแล้วครับ

โดนเสียบเอาตัวอ่อนอุ้ยกระทุ้งเข้ามาอีกทีครับ

เอาละครับเสือเหวี่ยงได้ไหม

แลก เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับครบสามยกครับ

คู่รองของรายการครับโอ้โหมาได้เลือดในช่วงยกสุดท้ายเลยครับ

เลือดอาบใบหน้านักชกในวัย สี่สิบสาม ปีครับ
โดนพิษศอกของทางด้านขอนแก่นเล็กเข้าไป
นี่ครับพยายามจะเหวี่ยงครับสายตาดีครับดึงแล้วคืนครับ
สับจากด้านบนลงมาด้านล่างครับ
เสือนี่ก็พยายามจะโต้พยายามจะเถียงครับแต่โอ้โห ดอกนี้แหละครับ
แล้วซ้ำเข้ามา ต้องบอกว่าได้เลือดเลยครับวันนี้
เกมการชกคำลบที่สองของคู่นี้ครับ
ครั้งแรกมุมแดงเคยชนะมาแล้ว
และครั้งนี้ครับผลจะออกมาอย่างไรครับท่านผู้ชม
ลุ้นกันบนเวทีดีกว่านะครับ